เบรกนี้มาดูความสวยของพี่ตายอรไทยกันหน่อยดีกว่านะครับ
ปกติเนี่ยดูเผินผ่านตาก็รู้ว่าสวยอยู่แล้ว
แต่ถ้าเรามาเพ่งพินิษฐพิจารณาดีจะได้รู้เลยว่าพี่ตายเนี่ย
หน้าคล้ายนางงามชื่อดังหลายต่อหลายคนเลยนะครับ
บอกเลยว่าตายอรไทยนี่แหละเทสนางงามแบบสุดค่ะ
ไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูนี่คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ขึ้นภาพเปรียบเทียบมาเลย
คนไหนตายคนไหนอิงฟ้า

ซ้ายเนี่ยพี่ตายขวาเนี่ยน้องอิงฟ้านะคะ
โพสต์ท่าเหมือนกันอีกใส่ชุดคล้ายกันอีก

ดิฉันรู้สึกว่าดวงตาแววตาของสองคนนี้เขาคล้ายกันจริงคุณผู้ชม
แต่ที่เหมือนกันสุดของทั้งพี่ตายและน้องอิงฟ้าคืออะไรรู้ไหมคุณ
เขาร้องเพลงเพราะทั้งคู่
แล้วก็อีกอย่างคือเป็นสาวที่แบบมีเส้นทางการสู้ชีวิตเนี่ยเหมือนกันเลย
กว่าจะโด่งดังมีชื่อเสียงแบบนี้ทั้งพี่ตายแล้วก็น้องอิงฟ้านะคะ
เรียกได้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่น้อยเลย
บันเทิงไทยรัฐยกให้เป็นสาวสวยหน้าคล้ายแล้วก็เป็นสาวเก่งของวงการบันเทิงแบบคูณสองไปเลยจ้า
ไอ้ที่ชุดเหมือนกันเนี่ยคือคนเอาตัดต่อนะเอาหน้าพี่ตายมาใส่ในหน้าของน้องอิงฟ้าเนี่ย
ชุดเหมือนกันก็มีหลายคนทำหลายเพจเหมือนกันแต่อันนี้เป็นชุดแบบคับคล้ายคับคลา
ยังไม่หมดเท่านี้คุณผู้ชมค่ะจากน้องอิงฟ้าหลายคนบอกแค่คล้ายแต่ถ้าคนนี้แฝดละมั้ง
บอกเลยว่าเหมือนจนไม่รู้จะเอาปากกาวงกันตรงไหนดีนะคะ
มีดีกรีมีตำแหน่งมาแล้วหลายเวที
อย่างที่บอกไปว่าปีนี้น้องเฟิร์สก็ให้กำลังใจน้องหน่อยละกัน

นี่มันมุนินมุตาฝาแฝดกาสลองสองปีบ
เหมือนมาก ผักบุ้งกุ้งนางเออมาให้หมดเลย
เรียกได้ว่าทั้งคู่คือสาวใบหน้าไทยแท้
มีเครื่องหน้าหลายส่วนแทบจะโขลกกันมาแบบโอ้โหทั้งหมดเลย
จมูกปากโหนกแก้มสันกราบ
ถ้าไม่บอกว่าไม่ใช่พี่น้องกันนะหลายคนบอกเดาไม่ได้นะ
คิดว่าแบบอาจจะมีเครือญาติอะไรกันหรือเปล่า

ไปต่อคุณผู้ชมค่ะบอกแล้วตายอรไทยไม่ควรมีคนเดียว
อีกหนึ่งคนที่หลายคนบอกว่าพี่ตายก็น่าคล้ายอยู่เหมือนกันนะคะ
ใบหน้าละไม้คล้ายเคลียงกับน้องน้ำตาลชะลิตานางงามดังระดับประเทศคุณผู้ชมค่ะ
ด้วยความเป็นสาวหน้าไทยคมเข้มโหนกแก้มสันกรามแบบไทยแท้
ยิ่งทำผมตั้งหม้ออะตายอรไทยจัดหน่อย
บอกว่าเป็นพี่น้องกันก็เชื่ออยู่เหมือนกันนะคะ

ต้องเชียร์พี่ตายให้ไปประกวดนางงามบ้างแล้วเนาะ
สักเวทีไหมพี่ เออ ค่ะ